เรื่องราวอะนะ ส่วนใหญ่ส่งมาบอกว่าอยากจะไปตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายได้ไหมคือเรากังวลอยากรู้ว่า
เนี่ยอันนี้เขาตรวจให้ฟรีแน่ อ่า ใช่แต่ถ้าเกิดอยากรู้เฉยอันนี้เสียสตังค์
มันจะเป็นไปได้ไหมนี่ใช่ไหมหรือว่าเรื่องของสถานการณ์นับจากนี้ไป
ข่าวเฟคนิวส่งกันทางลงทางไลน์ก็เยอะแยะไปหมด เยอะมากจนคนแตกตื่นอะ
จะปิดเมืองจะปิดประเทศ ไปซื้อ่ สินค้ากันแทบโอ้โหหมดชั้นอะ นะ ใช ค่ะ
ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นายกเป็นประธานจะลองถามจะลองพูดคุยจะลองเสนอว่า
เอาอย่างนี้ไหมสถานบริการสถานบันเทิงเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะเหลือเกิน
คนต่างชาติก็ไปเยอะ แล้วก็ไปแพร่กระจายเชื้อกันอะ ค่ะ
อย่างล่าสุดเท่าไหร่ไปสิบห้าคนติดไปสิบสามใช่ไหม ใช่
จากชาวฮ่องกงที่มาคนเดียวเนี่ยปิดไปก่อนดีไหม
สถานบริการสถานบันเทิงอืมตกลงที่ประชุมวันนี้อ่า
ยังไม่มีมติเรื่องนี้นะฮะค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
เปิดเผยหลังประชุมนะครับบอกว่าต้องเรียกประชุมวันนี้นะครับ
เพราะมีความกังวลว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อย่างไร
ในสถานการณ์แบบนี้ซึ่งทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะฮะ
วันนี้เรียกประชุมวันอาทิตย์เลยนะครับแต่ความจริงสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ต้องวันไหนอะ
วันไหนก็ประชุมได้จะวันหยุดไม่วันหยุดเนี่ยนะครับ
ท่านก็เรียกประชุมวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็เลยมาไล่เรียงตรวจสอบมาตรการต่าง
แล้วปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ว่าจะจัดการอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของหน้ากากอนามัย
ซึ่งรัฐบาลจะพยายามสนับสนุนให้ภาคส่วนต่างมีใช้ได้อย่างพอเพียง
ขณะเดียวกันได้เตรียมมาตรการเพื่อรองรับไว้ล่วงหน้าแล้วขอให้ประชาชน เชื่อมั่นแล้วก็สบายใจได้
ถ้าสถานการณ์ต้องเข้าไปสู่การแพร่ระบาดแบบระยะที่สามที่มันแบบวงกว้างมากกว่านี้เนี่ย
ขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลเตรียมมาตรการต่างเอาไว้รองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่อง การปิดสถานบันเทิงสถานบริการต่างๆสนามมวยสนามกีฬา วันนี้ก็พิจารณากันนะฮะ
แต่ว่าผลเป็นอย่างไรเนี่ย ฟังที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นะครับ
คือประกาศแล้วมันง่ายอยู่แล้วล่ะนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องมาดูที่ว่า
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับอื่นจะทำยังไงนะ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องของสุขภาพมันสำคัญด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละนะวันนี้ก็ประชาชนเดือดร้อนเยอะเนาะ
ผมคิดว่าอย่าไปกลัวถึงขนาดนั้นเลย

ว่าตอนนี้กำลังดูที่ถ้าสมมุติว่าขอข้อมือได้

ส่วนที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยเขาพร้อมจะปิดตัวเองอยู่แล้วหรือยังคราวนี้
ถ้ามันถึงเวลาจำเป็นมันก็ต้องปิดทั้งหมด
ไปทั้งหมดนั่นคืออีกขั้นตอนหนึ่งนะ
เนี่ยต้องฟังทางหมอเขาเขาคุมยังไง

นะจ๊ะไม่ใช่นายกสั่งตามใครอยากได้อะไรผมก็สั่ง
ทำงานอย่างนี้ไม่ใช่ ผมจะพูดน้อยลงแล้วกัน
พูดเยอะเดี๋ยวกลายเป็นผมเป็นหมอตู่ไม่ใช่
เอาเป็นว่าณขณะนี้ยังไม่ปิดแต่จะใช้การขอความร่วมมือดูก่อนนะฮะ

กับความจำเป็นของจุดต่างที่ต่างแต่ความจริงท่านนายกพูดบ่อยก็ได้นะฮะ

ใช่ค่ะคือประชาชนอยากได้ข้อมูลจริงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ณขณะนี้
เพราะว่าล่าสุดณวันนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสามสิบสองราย
และที่เพิ่มมาเนี่ยก็จากสถานบันเทิงก็จากสนามมวย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันนะคะมีผู้ที่ติดเชื้อห้ารายเนี่ยจากสถานบันเทิงนะคะ
รายมีประวัติไปสนามมวยราชดำเนินและสนามมวยลุมพินีนะคะ
นอกจากนี้มีผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มที่มีการสัมผัสนักท่องเที่ยวร้านอาหารในสุวรรณภูมิสามรายค่ะ
กลับจากต่างประเทศเจ็ดรายในจำนวนนี้เป็นคนต่างชาติไม่สบายและมารักษาตัวในเมืองไทยสองราย
เป็นข้าราชการไปดูงานที่ประเทศสเปนหนึ่งราย
เป็นคนที่ไปสัมผัสกับเจ้าของร้านอาหารที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้สองราย
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคสามรายนะคะ
มีผู้ป่วยที่รอผลตรวจยืนยันอีกห้าสิบเอ็ดราย
ซึ่งในนี้มีความสัมพันธ์กับหกกลุ่มที่อธิบายไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
อยู่ในระหว่างการรอผลตรวจห้าสิบเอ็ดคน
ล่าสุดตอนนี้นะคะตัวเลขผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยหนึ่งร้อยสิบสี่รายนะคะ
แล้วก็ทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามีคนไทยกลับมาจากอิตาลีแปดสิบกว่าคน
มีหกคนส่งไปโรงพยาบาลเพื่อเฝ้าระวังอาการ
ที่เหลืออีกเจ็ดสิบเจ็ดคนกักตัวนะคะที่สัตหีบนะคะ
ตอนนี้ทั่วโลกนะคะมีผู้ที่ติดเชื้อ

หมื่นสี่พัน ราย เสียชีวิตกว่า ห้าพันเก้าร้อย ศพนะคะ
แต่ก็มีคนหาย เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย ราย ครับ

กลุ่มเสี่ยงก็คือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว
รู้ตัวช้าไปหาหมอช้านะครับ
เราก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมในช่วงเวลานี้ก็คือ
ถ้ารู้ว่าเจ็บป่วยไม่สบายก็อย่าออกไปแพร่เชื้อ

โดยเฉพาะถ้าเราไปพบปะกับคนที่เขาเป็นคนที่เสี่ยงอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
มีข่าวว่าต้องไปตรวจเหมือนกัน

มีผู้ที่เขาเป็นเซียนมวย
ที่ชื่อนราธิเบสทองดำที่เขาบอกทางเฟซบุ๊คของเขาว่าเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเขาก็ไปที่วัดพระธาตุพนมที่นครพนมมาแล้วร้อยเอกธรรมนัสไปต่อจากนั้นอีกค่ะ
หนึ่งวัน ก็เลยต้องไปตรวจเหมือนกันนะครับ นี่เป็น
เฟสของนราธิปทองดำนะฮะโพสต์เอาไว้นะครับว่าตัวเองเนี่ย
ไปที่ วัดพระธาตุพนมมาเมื่อสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา

หลังจากนั้นก็มีคนไปพบว่าร้อยเอกธรรมนัฐ
ก็ไปนั่งสมาธิในองค์พระธาตุพนมที่วัดพระธาตุพนม

เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจร้อยเอกธรรมนัฐ
ก็เลยไปตรวจในวันนี้แล้วนะครับ
ไปตรวจนะฮะที่โรงพยาบาลนะฮะว่าอาจจะพบเชื้อหรือไม่อย่างไรนะครับ
เห็นมีข่าวที่แรกว่าท่านบอกว่า ไม่พบเชื้อเนี่ย
ท่านก็จะกักตัวเองอยู่บ้านสักสิบสี่วัน
แต่ก็ยังไม่มีอะไรคอนเฟิร์มยืนยันนะครับว่าตกลงท่านกักหรือไม่กัก
เพราะว่าทางพักบอกว่าก็ยังไม่ได้มีข่าวว่าจะกักตัวหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงวงอื่นวงไกล
แต่เพื่อความปลอดภัยหลายคนเขาก็สมัครใจที่จะกักตัวสิบสี่วันเอาไว้ก่อนไง
ทีนี้เพื่อความปลอดภัยเช่นกันต่อเนื่องจากที่คุณภาคภูมิบอกไปเลย
ทางจังหวัดนครพนม ทางวัดพระธาตุพนม
เขาก็เลยต้องมีการตรวจสอบเพิ่มนะคะ
คือทางผู้กำกับสพธาตุพนมบอกเลยว่า
มีคำสั่งให้ตำรวจสองนายและคนใกล้ชิดในครอบครัว
กักตัวเองในบ้านพักเพื่อเฝ้าดูอาการสิบห้าวันเลยค่ะ
ประสานแพทย์พยาบาลไปตรวจดูอาการ
เพราะว่าตำรวจสองนายนี้ก็คือไปใกล้ชิด

อยู่ในอะไรต่างเนี่ยอันนี้เฝ้าระวังเอาไว้ก่อน
ที่ไปกราบไหว้ขอพรที่ในองค์พระธาตุพระธาตุพนมในวันเดียวกันเนี่ยค่ะ
กว่าจะปลอดภัยจากระยะการฟักตัวก็คืออย่างน้อยคือสิบสี่วัน
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนครพนมบอกว่าไปตรวจคัดกรองโรค
ตำรวจที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในวัดเจ้าหน้าที่ในวัดคือตรวจดูหมด
กักตัวสิบสี่วันในกุฏินะคะแล้วก็มาตรการป้องกันภายในวัดตอนนี้งดห้ามเข้าภายในองค์พระธาตุพนมค่ะ
พื้นที่วัดจุดทำบุญต่างเปิดปกตินะคะแต่กำชับว่าต้องช่วยกันใส่หน้ากากอนามัยถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
ยาฆ่าเชื้อในวัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วยนะคะ
เซียนมวยคนนั้นเข้าไปที่สนามมวยมาแล้วก็ติดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีประวัติว่าไปที่วัดพระธาตุพนมด้วย
ดาราพิธีกรชื่อดังที่ออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาไปตรวจแล้วก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก่อนที่จะได้รับการเข้าไปรักษาตัวตามขั้นตอนของทางกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ก็มีดาราหลายคนนะครับที่เขาได้ไปทำงานด้วยกันนะฮะได้เจอเจอกันเนี่ยเขาก็ไปตรวจกัน
ก็ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าก็ออกมาเปิดเผยกันหลายคนแล้วแต่ก็จะกักตัวสิบสี่วัน
วันนี้ก็มีเปิดเผยเพิ่มเติมอีกนะครับแต้วนัทพรนะฮะนางเอกสาวชื่อดังนะครับ
ได้โพสต์เมื่อช่วงบ่ายบอกว่าผลตรวจโควิด สิบเก้า ของแต้วออกมาแล้ว
แล้วก็พี่ชอตนะฮะพี่ชอตสายทิพย์นะครับ ที่ก็ ถูกระบุว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าพี่ชอตเนี่ยได้ร่วมงานกับนางเอกสาวชื่อดังพลอยเชอร์มาน
ซึ่งพลอยเชอร์มานเขามีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกับลีเดีย
ก็ตรวจโควิดสิบเก้าแล้วนะฮะผลออกมาก็คือพี่ชอตไม่พบเชื้อนะครับ
คุณหมอบอกว่ามีความเสี่ยงน้อยมากแทบไม่มีถ้าดูวงรอบแล้วเนี่ย
วงที่มาเจอเจอเนี่ยแต่ก็ไปตรวจเพื่อความสบายใจนะครับ
แล้วหลังจากผลตรวจออกมาทุกคนก็พร้อมเข้าสู่ขั้นตอนการกักตัวสิบสี่วัน
ในชุดคนไข้เรียบร้อยเลยนะครับมีสวมสร้อยอยู่ที่คอด้วยนะฮะ
ก็เป็นสร้อยพระหรืออาจจะเป็นสร้อยอะไรที่นับถือสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้รู้สึกทราบซึ้งจริง
เราทุกคนต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันไม่แยกกันไม่โทษกันไม่ตีกัน
แล้วก็ทุกท่านที่ ต้องรักษาโควิดสิบเก้าทุกคนเลยนะฮะขอให้หายดีนะครับ
วันเดียวอะสามพันกว่าคน เพราะฉะนั้นผลมันก็ต้องทยอยทยอยออกมา อืมคนไปตรวจเยอะ
รวมทั้งลูกชายคนโตด้วยค่ะนะฮะก็มีคนเล็กอีกคนหนึ่งคนเล็กเลย
แต่คุณหมอบอกว่าเด็กเล็กมากอาจจะไม่ถึงจุดเสี่ยงเข้าข่ายตรงนั้น
บางคนเขาอยากรู้จริงนะว่าเขาติดหรือไม่ติดยังไง
ฉันไปตรวจมาเมื่อวาน ไม่เจอค่ะก็ค่าใช้ ก็ไม่เจอใช่ไหม
แต่ความจริงคุณเขมสอนก็อยู่วงรอบไกลอยู่แล้ว
ไกลมากแต่อยากตรวจเองไงอยากรู้เฉยไงเกือบ๕๐๐
ก็ไม่เป็นไร ในช่วงเวลานี้ เพื่อความสบายใจในช่วงเวลานี้นะคะ

ถ้าอยากรู้มันเสียสตางค์คือที่ต้องพูดเรื่องนี้

ใช่ฮะก็ความจริงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประชาชนก็อยากจะได้ในช่วงเวลานี้
ก็ต้องฝากทางรัฐบาลว่าจะมีทางไหนอะไรยังไง
ว่าถ้าถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเลยจริงเนี่ย
แต่ว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าเขามีอาการแบบนี้